เหตุการณ์ที่มีคนร้ายเนี่ยยิงสามนักเรียนจนเสียชีวิตที่กระบี่เนี่ยนะคะ

แล้วก็เพื่อนนักเรียนได้มาร่วมไว้อาลัยผู้เสียชีวิตทั้งสามคนนะคะ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะทั้งสามวัดเลย
ที่วัดห้วยเสียดวัดพรุเตียวแล้วก็วัดถ้ำโกบค่ะ
อยู่ที่เขาพนมจังหวัดกระบี่
เป็นสถานที่จัดงานศพของนักเรียนทั้งสามรายที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่ในต้อยนายธีรศักดิ์บุญเรือง
หลอนยาเสพยาบ้ามาเป็นเท่าไหร่นะสิบเมตร

แล้วก็ขับ บี เอ็ม มาสวนกับน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสาม
ปรากฏว่ายิงน้องทั้งสามคนผู้หญิงสองผู้ชาย

ทีนี้บ่ายวันนี้ค่ะจะมีพิธีชาปนกิจ
ศพแรกก่อนนะคะน้องแพร่นางสาวพันธิรา
จะเริ่มชาปนกิจตอนบ่ายโมงที่วัดพรุเตียวค่ะ
แล้วตอนบ่ายสองโมงเนี่ยก็จะเป็นงานชาปนกิจศพที่สองของนายนนทพันธ์
หรือว่าน้องคิมอยู่ที่วัดถ้ำโกบ
แล้วตอนบ่ายสามโมงก็จะเป็นงานชาปนกิจของน้องน้ำฝน
นางสาวนัทนิชาที่วัดห้วยเสียดนะคะ
โรงเรียนของน้องคือโรงเรียนพนมเบนจา
วันนี้ทางโรงเรียนเองค่ะก็ประกาศหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวัน
ให้คณะครูอาจารย์ให้เพื่อนนักเรียน
ได้ไปร่วมในพิธีศพเพื่อแสดงความอาลัย
เพราะว่าเป็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนนะคะ
ส่วนทางด้านน้องฝาแฝดของน้องแพร่
คือน้องแพร่เนี่ยเขามีฝาแฝดชื่อว่าน้องแพลวนะ
นางสาวพันธิลาอุ้ยแฝดน้องเนี่ยร้องไห้เลยค่ะ
บอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
ที่จะส่งพี่สาวไปสวรรค์นับจากนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
จากที่ทั้งคู่เกิดมาพร้อมกัน
ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ฝาแฝดมาตลอดเลย
แล้วสิ่งสุดท้ายที่เหลือเอาไว้ดูต่างหน้า

ก็คือตุ๊กตามีสีชมพูที่พี่สาวฝาแฝดอย่างแพรเนี่ยรักมากๆ
แล้วก็พวกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของเหล่านี้ค่ะ
ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้อย่างดีเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานค่ะช่วงสวดพระอภิษฐรรมศพตอนทุ่มครึ่ง

คุณแม่แล้วก็น้องแพลวรวมถึงเพื่อนสนิทของน้องแพร่ที่เป็นผู้ตายเนี่ยนะคะ
บอกว่าได้ยินได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลา
ช่วงที่พระสวดสักครึ่งชั่วโมงอะ
แล้วทุกคนนะคุณที่อยู่ที่ศาลาพยายามหันไปมอง
เอ๊ะใครร้องเสียงร้องมาจากไหน
แต่ปรากฏว่าคนที่มาร่วมงานสวดเนี่ย
ไม่ได้มีใครร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นนะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเสียงร้องที่ได้ยินเสียงร้องไห้นั้นน่ะ
เป็นเสียงของน้องแพร่ผู้ตายหรือเปล่าค่ะ

คืนที่ห้าหลังจากที่น้องแพร่เสียชีวิตแล้วอะ
ปรากฏว่าแฝดน้องอะ
ได้ยินเสียงแฝดพี่ มาเรียกตอนตีสองค่ะดอม อืมอุ้ย
มาเรียกว่าน้องน้อง
ทีนี้ตัวแฝดน้องเองบอกว่าก็อยากให้พี่ไปสู่สุขติ

แล้วก็อยากให้ทางกฎหมายลงโทษกับผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุด

ถ้าทำกับพี่สาวฝาแฝดเธอแบบนี้อยากให้ประหารชีวิตค่ะ
อยากให้ประหารอย่างเดียวค่ะคำตอบเดิมคือประหารชีวิตค่ะ
ใจหายค่ะเพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว

เก็บไว้เสื้อผ้าเขาค่ะแล้วก็ของใช้
บอกเขาไว้แล้วว่าขอเก็บไว้เก็บไว้ดู
ตอนนั้นหนูหนูจะนอนแล้วค่ะแล้วก็มาเรียกหนูไอ้น้อง
และหนูก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรแล้วหนูก็นอนเพราะว่าหนูก็รู้แล้ว
เนี่ยค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะที่วัดพรุเตียวเนี่ยพ่อแม่ของน้องน้ำฝน

ก็มาร่วมในพิธีชาปนกิจของน้องแพร่ด้วย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะน้องแพร่ชาปนกิจก่อนเลยคือตอนบ่ายโมงเนี่ยใกล้จะได้เวลาแล้วนะคะ
ดังนั้นพ่อแม่ของน้องน้ำฝนที่จะมีการชาปนกิจตอนบ่ายสาม
ก็เลยมาร่วมงานศพถือว่าเป็นถือว่าเป็นเพื่อนของ ลูกสาวเออ
คือทั้งสามคนเขาก็สนิทกันแล้วก็เสียชีวิตพร้อมกันนะคะ